เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับที่มีพลเมืองดี
เขาเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นนะฮะ
สาขาตลาดแม่ยุพินถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย
ตำบลหมูหม่น อำเภอเมืองอุดรธานี
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ใบหกล้านบาทไปให้ตำรวจ บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนที่เอาไปให้ตำรวจเป็นหลักฐานเนี่ยคือเจ้าของที่เขาทำหล่นเอาไว้
ทีแรกก็ยังเอ๊ะสองใบสิบสองล้านหรือเปล่าตกลงใบเดียวนะเหลือใบเดียวนะครับ
แล้วพอไล่ไปไล่มาเนี่ยผู้จัดการร้านบอกว่า
มีแม่ลูกที่เขาเก็บได้ที่หน้าร้านแล้วเอามาให้พนักงานที่ร้าน
พลโดตรีนันทชาติสุพมงคลบอกว่า
ผู้จัดการร้านเซเว่นที่เขาเอามาให้ตำรวจเนี่ยไม่ได้เอามาก่อนวันลอตเตอรี่ออกด้วยนะ
ค่ะ คือลอตเตอรี่ออกแล้วนะแล้วรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
นี่ไงไม่ยอมเก็บไว้เป็นของตัวเองเอาไปคืนอะ
ถึงเอามาให้ตำรวจนะบอกว่า พลเมืองดีจริง

นี่ฮะ ช่วงเที่ยงวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นางมะยุลาสัมมลีอายุสี่สิบห้าปี
และเด็กหญิงรัตนพรสำมลีอายุสิบปีหรือว่าน้องออยสองแม่ลูกนะฮะ
ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่เก็บลอตเตอรี่ได้แล้วเอาไปคืนพนักงานในร้านเนี่ยนะ
เป็นชาวตะบนกุศะอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
มาพบตำรวจที่สพยนาขาเพื่อแสดงตัวว่าคือคนเก็บลอตเตอรี่ได้
หลังจากเห็นข่าวของตัวเองในทีวีนะฮะแล้วก็อุ๊ยนี่เรานี่ในกล้องวงจรปิด
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นได้ไปตลาดแม่ยุพินนะ
นางมะยุลากับลูกสาวยืนต่อแถวอยู่ข้างตู้เติมเงิน
พอถึงคิวก็เข้าไปกดเงินหนึ่งพันบาทเพื่อจะเอาเงินไปซื้อกับข้าว
ซื้อของใช้ในตลาดแล้วก็เจอลอตเตอรี่ตกอยู่ตรงนั้น
ค่ะ อ่า อยู่ตรงนั้นก็เลยเอาเงินใส่แล้วลูกสาวเป็นผู้เห็นจ้ะ เห็นมันวางอยู่
ที่พื้นบ่ครับ จ้ะ แกเหยียบ

อันไม่เอียง จ้าเหยียบ คือคือลูกสาวที่เหยียบ
มันเป็นห้อยเหยียบ ห้อยรอง จ้ะ
เหยียบอยู่ เหยียบว่าลอตเตอรี่ผู้ของอยู่แค่เหยียบ

น่าจะคักอยู่ตัวเลข
อยู่ข้างใน เขาคิด

บ่รู้คือกัน

ของเฮาแล้วแบบเลขมันก็ยังบ่ออกจ้ะก็เลยเอาไปแจ้งไป ฝาก คัน สมมุติว่าออกมาคันเก็บได้หลังเลขออกนี่สิไปแจ้งตำรวจบ่ ก็ต้องแจ้ง
ก็ ย้านย้านเห็นข่าวหลายหลาย
นี่ฮะ น่ารักมากเนอะบอก

ได้นะครับเธอบอกว่าเธอก็ไปหา

กันนะแล้วก็บอกว่าเก็บลอตเตอรี่
ได้พี่สาวก็บอกว่าเออ
ไปแจ้งตำรวจแต่ตอนนั้นก็ตกใจเพราะ

มาก่อนไงก็เอาไงดี

วกซื้อตรงจุดที่เก็บได้ก็แล้วกัน

ฮะ ก็เนี่ยแหละครับเธอก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ลูกสาวก็เอาลอตเตอรี่มาให้ดูเหมือน

นะแต่ก็ยัง คิด

ตกเนี่ยเห็นมาหลายข่าวแล้ว
จริงนะฮะความคืบหน้า
นะครับ พลตรีนันทชาติบอก
ว่ามีคนมาแสดงตัวเป็นเจ้าของตอนนี้
มากกว่าหนึ่งคน อืมแต่ต้องมี

ชัดนะ กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
และตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ยืดเยื้อแล้วกลายเป็นหวย
อลละเวงเหมือนคดีดังอื่นขอยืน

วนสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน

รุ่งนี้และจะรีบแถลงปิด
คดีให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นขอฝากเตือน
บุคคลที่จะแฝงตัวมาว่าทำลอต

ได้นะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจมี

สารกับแบงค์เจ้าของตู้เอที
แล้ว รู้แล้วว่าใครทำตก เพราะ ค่ะ

ไปแล้ว อ่าตำรวจเขาบอก

คนแจ้งมากกว่าหนึ่ง นี่นะ